โมงเจ็ดนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ชาหลายคนเดินทางออกไปทำบุญตามวัดต่าง
วัดที่อยู่ใกล้บ้านและวัดที่เราศรัทธานะคะ
การไปทำบุญก็จะต้องมีการบริจาค

ไปหลายวัดเนี่ยพออีกวัดอ้าวไม่มีตังค์แล้วเนี่ย

กลัวบุญจะไปตกอยู่กับเพื่อนอีก

เดี๋ยวเราไม่ได้บุญอีกทำยังไงดีฮะ

หลังจากนี้ไปนะคะตู้ทำบุญต่าง

แล้วก็จ่ายเงินเป็นเงินทำบุญไปเลย

เทคโนโลยีนี้เดี๋ยวเราจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักนะคะ
รวมทั้งบรรยากาศการซื้อเครื่องสังขพันธ์ในปีนี้
ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ติดตามจากรายงานค่ะ
ทางวัดสำรงใต้จังหวัดสมุทรประการ
นำระบบนี้มาใช้เพื่ออำนวยความสะดวก
แก่พุทธศาสนิกชนที่เข้ามาทำบุญภายในวัด
สำหรับพฤติกรรมเนี่ยตอนนี้เนี่ย เด็กวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ย
เมื่อเด็กวัยรุ่นยุคใหม่ไม่ไม่พกเงินสดใช้เป็นการ์ดใช้เป็นบัตร

เมื่อเมื่อเข้ามาสู่วัดเนี่ย ถ้าเขาไม่เจอระบบที่สามารถรองรับความต้องการเขาได้เนี่ย
เขาก็จะทำบุญน้อยหรือว่าเขาก็จะก็จะเปลี่ยนสถานที่ไป
ไปหาที่ที่สามารถรองรับได้ คือว่าต้องมีความสะดวกมีความสบาย
รูปแบบนี้ทางวัดได้เริ่มนำมาใช้ประมาณหนึ่งเดือน
เพื่อรองรับสังคมที่เปลี่ยนเป็น สี่จุดศูนย์
ซึ่งปลอดภัยและใช้ควบคู่กับการบริจาคเงินสดปกติ
โดยมองว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหน
พุทธศาสนิกชนก็ยังเข้าวัดทำบุญดำเนินกิจกรรมทางพุทธศาสนา
ขณะที่บรรยากาศการซื้อขายเครื่องสังขพันธ์ในช่วงวันมาคบูชาปีนี้
เจ้าของร้านสังขพันธ์ย่านเสาชิงช้ามองว่าไม่คึกคัก
สภาวะเศรษฐกิจวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่ทำบุญน้อยลง
จึงทำให้รูปแบบการทำบุญของลูกค้าเปลี่ยนไป

ขณะที่ประชาชนยังเลือกทำบุญตามปกติ
เพราะมองว่าเป็นวิธีของชาวพุทธและช่วยธรรมนุบำรุงศาสนา
คือปกติเราควรจะทำทุกวันนะคะ
ไม่ใช่ทำเฉพาะวันพระใหญ่
แต่ส่วนมากวันพระใหญ่เนี่ยเป็นวันหยุดราชการ
ทุกคนก็เขาให้หยุดเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ไปทำบุญค่ะ
บุญนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราชาวพุทธนะคะ
เพราะเป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถจะนำติดตัวไปด้วยได้
ก็ยังมียังมีลูกค้ามาซื้อมาเช่าของทำบุญกันอยู่ประปราย
อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะคะ

แต่จากเคยสร้างของใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆก็จะสร้างชิ้นเล็กลง
เคยสร้างชิ้นเล็กลงก็อาจจะเล็กลงไปอีก
พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงวันมาคบูชา
ว่าจะมีเงินสะพัดประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท
ลดลงร้อยละ สิบแปดจุดหกเจ็ด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน

ขณะที่กิจกรรมยอดนิยมที่ทำในช่วงวันมาคบูชาคือการทำบุญตักบาท
ไปเวียนเทียนและซื้อสังขพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี